ท่านผู้ชมครับชีวิตคนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้
เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อจริงนะฮะที่ชัยภูมิครับมีคุณแม่คนหนึ่ง
ลูกชายเนี่ยก็เรียนตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่สมุทรปราการ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วปีหม่งปีใหม่ ลูกชายจะกลับมาฝึกงานเหมือนเดิมนะครับ ค่ะ
เมื่อเช้าวันนี้ฮะแปดโมงกว่านะครับ
แม่ก็ไปส่งลูกขึ้นรถเพื่อจะกลับมาฝึกงานที่สมุทรปราการ
แต่ลืม ลืมว่าลูกเนี่ยจะต้องเอาหม่ำหม่ำเป็นอาหารคล้ายไส้กรอกอีสาน

อ่าได้เอาไปกินด้วยอ่าลืมเอาให้ลูกก็เลยขี่จักรยานยนต์กลับมาบ้าน
กะว่าจะเอามาให้ลูกจะได้ทันขึ้นรถกลับสมุทรปราการ
ประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง
เสียชีวิตนะฮะโอ้โหแม่เสียชีวิตนะฮะ
กลับมาเอาของให้ลูกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดโมงกว่าครับ

ถนนในหมู่บ้านนะฮะบ้านทรัพย์ม่วงตะบนโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางประหยัดทองรัศมีอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นญาติญาติกันด้วยนะครับชื่อว่านายนวัดโคกบัณฑิตอายุหกสิบ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ นางประหยัด ได้ขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกชายวัยสิบแปด
ที่จะกลับไปฝึกงานที่สมุทรปราการนะฮะหลังจากที่ปิดมาช่วงปีใหม่
ลูกก็ต้องไปฝึกงานต่อช่วงปีใหม่ก็กลับมาที่บ้าน
พอไปถึงสถานีขนส่งชายภูมิปรากฏว่าลืมของฝากสำคัญนะฮะที่จะเอาให้ลูกไปด้วยก็คือหม่ำนะ
แม่ก็รีบขี่รถกลับมาเพื่อจะเอาหม่ำให้ลูกนะครับ
มีคนเห็นว่านางประหยัดเนี่ยขี่จักรยานยนต์ล้มเองนะฮะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย
จังหวะก็ล้มไปเองด้วยนะฮะเสียหลักชาวบ้านก็เห็นนะฮะ
ทางญาติก็เลยไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรนะครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
บางทีเนอะมันไม่คาดคิดอะค่ะใช่